ถ้าพูดถึงละครยอดฮิตณเวลานี้
ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับบุภเพสันนิวาส
คือต้องบอกว่าถ้าไม่รู้จักก็ต้องไปหาดูกันแล้วล่ะนะคะ
พูดถึงกันนาทีต่อนาทีเลย
ถูกต้องมีการแชร์กันเยอะมากบนโลกโซเชียลนะคะ
และล่าสุดค่ะทางด้านต้นสังกัดเอง
ได้นำเอาละครเรื่องบุภเพสันนิวาสนี้
ไปขายที่ตลาดฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อเป็นการกระตุ้นวัฒนธรรมการท่องเที่ยวของไทย
ได้นำเอาละครไทยหลายเรื่อง
โดยเฉพาะเรื่องบุภเพสันนิวาส
มาร่วมงานตลาดภาพยนตร์และโทรทัศน์นานาชาติฮ่องกง
ด้านผู้ผลิตรายการและละครโทรทัศน์
โดยความร่วมมือของกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินงาน
โดยมีนายรณพงศ์คำนวณพาณิชย์
หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านการพาณิชย์เปิดเผยว่า
เป็นความตั้งใจที่จะเผยแพร่วัฒนธรรมไทย
ละครเรื่องบุภเพสันนิวาส
ที่กำลังเป็นกระแสพูดถึงกันทั้งประเทศ
ซึ่งจะเผยแพร่ออกไปทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
โดยในปีนี้ทางบริษัทได้เข้าร่วมเป็นปีแรก
แล้วก็ได้กระแสการตอบรับที่ดีอยู่เกินคาด
ไม่ใช่กระบวนการของทางบริษัทนะคะ
ซึ่งทางด้านผู้บริหารคาดว่าน่าจะเกิดจากกลุ่มแฟนคลับที่ชื่นชอบ
แล้วก็นำไปทำกันเองนั่นเองนะคะ

ละครเรื่องนี้บุภเพสันนิวาสเรื่องนี้
ไม่ได้โด่งดังแค่ในบ้านเรานะครับคุณผู้ชม

อาหารไทยในบ้านเราสถานที่ท่องเที่ยวในบ้านเรา
ขนบธรรมเนียมประเพณีรวมไปถึงการแต่งกายในบ้านเราตอนนี้
กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งจากละครเรื่องนี้
แล้วก็จะทำให้ต่างชาติได้เรียนรู้ถึงศิลปะวัฒนธรรมของไทย
ตั้งแต่สมัยโบราณเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ
ขนาดเราเป็นคนไทยเนี่ยดูเรื่องนี้เรายังรู้สึกอิน
ซึมแบบเข้าไปในเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นจริง